มีเหตุการณ์นี้ค่ะที่มีคนร้องเรียนเข้ามาผ่านแฟนเพจของไทยรัฐ เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านแล้วเขาเห็นภาพนี้เขาทนไม่ไหวจริงๆอยากจะร้องสื่อเพื่อให้สื่อประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยบ้านหลังนี้ค่ะ ตัวลูกชายไล่พ่อกับแม่ออกมานอนหน้าบ้าน ออกครับ มานอนหน้าบ้านเลยอากาศร้อนๆทิ้งให้พ่อกับ แม่อยู่หน้าบ้าน เออ
ทั้งเป็นภากินสรรสาเหตุที่ลูกชายไล่พ่อกับแม่ไปนอนหน้าบ้านเนี่ยนะก็เพราะว่าก่อนหน้านี้แม่ไปช่วยชาวบ้านเย็บหน้ากากอนามัยที่เป็นน้ากากผ้าแล้วก็ไปแจกคนในพื้นที่เพื่อป้องกันโควิด๑๙ลูกชายกลัวว่าแม่จะติดโควิด๑๙เลยไม่ให้แม่เข้าบ้านเพราะลูกชายบอกว่าก็เนี่ยมีลูกลูกสาวอายุ๕ขวบอยู่ในบ้านก
ทีมข่าวของเราไปคุยกับลูกชายลูกชายบอกอีกแบบนึงเลย ลูกชายบอกว่าผมไม่เคยไล่แม่ออกจากบ้าน ผมรักแม่ผมมากให้เงินดูแลแม่เป็นอย่างดีแต่พ่อเนี่ยที่เขาไปอยู่หน้าบ้านก็เพราะว่าพ่อชอบทำร้ายร่างกายแม่ แล้วก็ชอบขู่ขู่ว่าจะทำร้ายหลานด้วยขู่ว่าจะเผาบ้านครับ อืม อืม ด้วยแล้ว พ่อก็มีอาการไม่ปกติทางจิตทางประสาทด้วย อืม

อยากจะ ให้สื่อช่วยหน่อยเพราะว่าตามที่เพื่อนบ้านเล่าบอกเห็นแล้วมันทนไม่ไหวจริง ๆใช่ อืม ครับก็คือถ่ายลอดรั้ว เข้าไปก็ เข้าตัวบ้านไม่ได้อะอยู่ที่พื้นลานพื้นปูนซีเมนต์ข้างหน้า คือแม่เนี่ยอายุหกสิบเจ็ดพ่ออายุ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็ป่วยเป็นอัมพฤกษ์เป็นพาร์กินสัน ออกมานอนนอกบ้านแบบเนี้ย พอเราได้รับเรื่องมานะคะเราก็ตามเรื่องต่อให้นะคะ เราส่งคุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับเพื่อนบ้าน อ่า ครับ เออ อืม
เจอกับคุณเจเป็นนามสมมุตินะคะคุณ เจคือคนที่ร้องเรียนผ่านเพจไทยรัฐเข้ามาเ ธอเล่าให้ฟังว่าเห็นภาพแบบนี้มาสองสามวันแล้ว เห็นตายายคู่นี้ถูกไล่ออกจากบ้านเคยแจ้งตำรวจแล้วด้วยบอกให้ตำรวจมาช่วยหน่อยเถอะแต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของคนในครครับ อืมอบครัวเขาแต่เพื่อนบ้านคนนี้ค่ะ

บ้านนี่ดูพ่อเดินนะคะ นี่ค่ะ คืออายุเยอะแล้วป่วยไงค่อยๆเดินแบบนี้เดินแทบไม่ไหว เพื่อนบ้านบอกฝากสื่อหน่อยเถอะ ช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือใครก็ได้อะมาช่วยตายายคู่นี้หน่อย อืม
เขาปิดประตูบ้านไม่ให้เข้าบ้าน ปิดประตูไม่ให้เข้าแล้วก็บอกว่าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ให้เข้ายังไงก็ไม่ยอมให้เข้าเป็นตายไงก็ไม่ให้เข้าเอาเชื้อโรคมาติดลูกเขาโอ้โคตรอักตันยูเลยค่ะไม่คิดว่าจะมีคนประเภทนี้ อยู่ในโลกนี้ซึ่งพ่อแม่เขาเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กอะ แล้วก็ดูแลหลานด้วยอะแค่มีปัญหาว่าหกเดือนที่เลี้ยงหลานมาเขาไม่มีรายได้จากการเลี้ยงหลานแม่ก็เลยตัดสินใจบอก
แม่จะไปทำงานแล้วนะเพราะว่าอยู่เนี่ยไม่ได้ให้เงินแม่เลยสักบาทเดียวแม่ต้องหากินเองอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเขาก็ ไม่พอใจ อืมแล้วคุณสุปรีดานักข่าวของเรานะคะไปคุยกับคุณแม่เลยนะคะ
ครับ คุณแม่เนี่ยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลย บอกว่าวันที่เกิดเหตุก็คือหกเมษายน
แม่เนี่ยไปเป็นจิตอาสาช่วยชาวบ้านเย็บหน้ากากอนามัยที่เป็นหน้ากากผ้า
ก็ไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้จะได้ป้องกันโควิดสิบเก้า
ในมือแม่ถือกระดาษเห็นไหมคือทิชชู่ซับน้ำตา

แม่บอกว่าแม่ก็ทิ้งให้สามีก็คือพ่อนะอยู่ที่บ้าน
พอกลับมาปุ๊บ ช่วงห้าโมงเย็นเห็นว่าสามีถูกลูกชาย เอามาทิ้งไว้นอกบ้าน
ไม่ให้เข้าบ้าน แล้วอากาศร้อนอะห้าโมงเย็นก็ก็ร้อน
ตอนกลับไปยังร้อนอยู่เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าลูกชายปล่อยทิ้งออกมาตั้งแต่กี่โมง
สามีขออนุญาตเรียกว่าลุงสอนนะคะเป็นนามสมมุติอายุก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอะ
ตัวแม่ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าโอ๊ยตั้งแต่บ่ายแล้ว
ได้ยินเสียงลูกชายอะทะเลาะกับพ่อ ครับ
แล้วก็ลากพ่อออกมาทิ้งเอาไว้หน้าบ้านตั้งแต่บ่ายอะ อืม
แดดจัดจัดอะมาทิ้งไว้เลย แม่บอกพอกลับไปถึงบ้าน
พอลูกชายรู้ว่าแม่ไปเย็บหน้ากากอนามัยแล้วก็เอาไปแจกจ่าย
ป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ยนะลูกชายโกรธบอกว่าอุ้ยแบบนี้แม่จะติดโควิด สิบ
มาด้วยหรือเปล่าจะเอาโรคมาติดคนในครอบครัวหรือเปล่า
เนี่ยลูกสาวอายุห้าขวบก็อยู่ในบ้านก็เลยให้พ่อกับแม่ไปอยู่นอกบ้าน
แม่บอกไม่รู้จะทำยังไง ก็ต้องแอบปีนรั้ว แอบปีนรั้วบ้านตัวเองอะ
เข้าไปขนของทีละชิ้นสองชิ้นเอาผ้ามาทำที่นอน
กางมุ้งนอนกันหน้าบ้านอยู่กันหน้าบ้านแบบเนี้ย
สองคืนแล้วนะคะแม่บอกอะครับแล้วก็คือบ้านหลังเนี้ย
เป็นชื่อของลูกชายนั่นแหละแต่แม่เองก็ช่วยดาวตั้งเก้าหมื่นกว่าบาท
แต่พอลูกชายไล่ให้มาอยู่นอกบ้านแบบนี้โอ้โหแม่บอกก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
ป้าจะเข้าบ้านเนี่ยบางทีป้าต้องปีนปีนกำแพงเข้าไป
เพื่อไปอุ่นอะไรเอาน้ำหรืออะไรให้คุณลุงทาน
แต่คุณลุงนี่ห้ามเด็ดขาดไม่ให้เข้าเลย
จะจะถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรก็ไม่ได้ ไม่ให้เข้า
เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการคุณลุงให้เข้าบ้านแต่เป็นพ่อลูกกันจริง
เป็นแม่จริงเป็นลูกจริงเราเลี้ยงลูกดีที่สุด
แต่ว่าผลตอบแทนมันมาตอนนี้เสียใจมากที่ให้ลูกลูกเป็นอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วก็เปลี่ยนไป วันนั้นก็ไล่ป้าป้าบอกว่า
ป้าน่ะรักลูกสุดหัวใจนะ แต่ลูกทำไมทำกับแม่อย่างนี้ได้
แม่แม่ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่เหลืออะไรเลยทั้งตัว
เงินมีเท่าไหร่ก็ให้ลูกจนหมด แล้วลูกยังจะทำกับแม่อย่างนี้
แม่รักลูกมากถึงลูกจะมีลูกมีเมียแม่ก็ไม่ให้รักลูกรักเมีย
แต่ไม่ใช่มา ทิ้งแม่แบบนี้ไล่พ่อไล่แม่ออกจากบ้าน
ได้ฟังแบบนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ค่ะแล้วออกมาจากปากแม่เอง
มันยิ่งกว่าละครน้ำเน่าอีกนี่พ่อแม่ลูกแท้ด้วยเนี่ย คนที่เป็นแม่บอกนี่พ่อแม่ลูกกันแท้เลย ใช่
ขนาดจะถ่ายหนักถ่ายเบายังยังต้องถ่ายกันไม่ให้เข้าบ้านอะ
ยิ่งเห็นภาพนี้นะที่ เนี่ยดูคุณพ่อเดินนะคะ
บ้านเพื่อนบ้านถ่ายมานี่แบบอื้อหือเขาส่งมาทางเพจไทยรัฐใช่ไหมอ่า
ถ้าฟังจากแม่เนี่ยก็คือลูกมีปัญหากับพ่อคือทะเลาะกัน
ไม่อยากให้พ่อเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวบ้าน ส่วนตัวแม่ก็ ตกกระดายพลอยโจรโดนไปด้วย

เพราะบังเอิญไปช่วยเขาทำหน้ากากอนามัยมา ลูกก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะ ไปติดชงติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรมา
จะเอามาเสี่ยงในบ้านอีกงั้นก็อยู่ข้างนอกด้วยกันทั้งคู่ก็แล้วกันแบบเนี้ย
แต่เราต้องตรวจสอบความจริงทั้งสองฝ่ายว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
เราได้คุยกับลูกชาย ลูกชายของบ้านนี้ลูกชายของพ่อกับแม่ที่อยู่ข้างนอกตัวบ้านตรงเนี้ย
เขาอายุสี่สิบสามปี นะฮะ บอกกับคุณสุดปรีดามหายศแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมลองฟังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ว่าตกลงแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันฝั่งของลูกชายเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
เรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความจริงแบบนั้นทั้งหมด
เขาบอกว่าเขาเนี่ยรักแม่มาก ดูแลช่วยเหลือนะ
ให้เงินแม่ใช้ตลอดให้เงินเดือนแม่แบบใช้ทุกเดือน
ไม่เคยขาดตกบกพร่อง ยืนยันว่าในชีวิตของเขา
เขาไม่เคยไล่แม่ออกจากบ้านแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ
โดยเขาไล่ให้ฟังแบบนี้ฮะเขาบอกกับคุณสุดปรีดามหายศ
ผู้สื่อข่าวของเราว่า บ้านหลังเนี้ยอยู่ด้วยกันห้าคน
ก็คือตัวเขา แล้วก็มีภรรยาของเขา
กับมีลูกสาวของเขาที่อายุห้าขวบ แล้วก็มีพ่อกับแม่ ที่อายุ
เจ็ดสิบกว่ากับหกสิบกว่า เหตุผลที่ให้พ่อต้องไปอยู่นอกบ้าน
ก็คือนอกตัวบ้านเข้ามาอยู่ในตัวบ้านไม่ได้เนี่ย
อันนี้เขายอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะแต่เขาไม่ได้อยากทำแบบนี้
ไม่ได้อยากทำเลยนะลูกชายบอกว่าที่ทำไปเพราะ
พ่อเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้อนชอบทำร้ายร่างกาย
ตบตีทั้งเขาและแม่ตั้งแต่เขายังเด็กเด็กอืม
อกจากนี้พ่อยังชอบขโมยเงินขโมยของในบ้าน
ขโมยเงินขโมยของในบ้านไปขายนับครั้งไม่ถ้วน
ปัจจุบันนี้เนี่ยแม้ว่าพ่อจะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
แต่พ่อก็ยังมีปัญหาลักษณะเหมือนกับอาการทางจิต
คือพ่อเนี่ยเหมือนกับป่วยทางจิตแล้วก็ป่วยหนักขึ้นหนักขึ้น
อันนี้ลูกชายบอกถึงขั้น ขู่จะทำร้ายร่างกาย ลูกสาวของเขา
ซึ่งก็คือหลานสาวของปู่เนี่ยหลายต่อหลายครั้ง
และที่หนักที่สุด ก็คือพ่อบอกว่า เดี๋ยวจะเผาบ้านให้หมด
จะทำร้ายใครก็ได้ตอนนี้เป็นบ้าแล้ว
จะทำอะไรยังไงก็ได้ เขาบ้าแล้วทำอะไรไปตำรวจก็ไม่จับ
อืมอ่าเดี๋ยวฟังเสียงลูกชายนะครับ
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยคือเขามีปัญหาเรื่องเรื่องจิตเวท
แล้วเขาเพิ่งจะมามีอาการหนักก็คือมีคอยตั้งแต่ผมมีลูกอะนะฮะ
เขารู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ได้ความสนใจ
แล้วเขาก็เหมือนอิจฉาหลานคอยกันแกล้งเอากางเกงที่เลอะอึนะฮะ
ไปใส่ในเครื่องซักผ้า แล้วตอนหลังหลังก็หนักขึ้นก็คือมาขโมยพระ
ขโมยพระขโมยของมีค่าเอาไปขายผมก็ต้องไปถ่ายคืนมา
มีปัญหามาช่วงหลังหลังเนี่ยหนักมาก แล้วคือตอนหลังเนี่ยภรรยาผมก็มีไปแจ้งความ
แต่ทีนี้คุณแม่ก็พาคุณพ่อเนี่ยไปทำบัตรผู้ป่วยจิตเวช คือผมจริงๆอยากให้โรงพยาบาลเขารับพ่อผมไปรักษานะครับ
เหมือนเรารังแก่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือคนอื่นเขาไม่ทราบว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
แต่คุณแม่เขารักพ่อมากคุณแม่ก็ยังเข้ามาในบ้านผมได้ปกติ ผมก็ยังเข้ามาบ้านเมื่อเช้าก็ยังเข้ามาเข้ามาได้ตลอดเพียงแค่ขอให้คุณพ่อเขาไม่เข้ามาคือเรากลัว
กลัวความปลอดภัยของของครอบครัวเราของลูกเรา เราก็กลัวว่าคือเขาอย่างที่เขาบอกอะเขา เป็นคนบ้าเขาฆ่าใครก็ได้ไม่ผิด
ถ้าป่วยจริงแล้วทิ้งไว้นอกบ้านคุณพ่อจะหายป่วยเหรอคะ

แล้วถ้าบอกว่าคุณพ่อขู่จะทำร้ายร่างกายจะอะไร
แต่ดูคุณพ่อเดินเดินแทบไม่ไหวอยู่แล้ว

ใช่ค่ะมันแล้วคุณแม่ก็พูดจากปากแม่เองอะ
ว่าก็ลูกชายไม่ให้แม่เข้าบ้านแล้วมันอยู่กันแบบนี้
ก็เอาเป็นว่าข้อมูลมันไม่ตรงอะ
คุณสุปรีดามหายศนักข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บอกว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้เราจะช่วยกันยังไงดี
เพราะคุณสุปีดาบอกว่าผมก็ไม่รู้จะช่วยฝั่งไหน
คือเราจะช่วยกันยังไงดี ขอเจ้าหน้าที่มาช่วยเถอะ ไม่ตรงกัน
เจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือสังคมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ลงพื้นที่มานะคะ
แล้วก็มาคุยหมดเลยทั้งบ้านเลย คุยกับทุกคน ครับ
คุยเสร็จปุ๊บก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ลูกชาย
เพื่อนบ้านกรรมการหมู่บ้านมาคุยกันค่ะ
คุยกันอยู่สามชั่วโมงกว่านี้นะคะ คุยกันอยู่นาน
คือแม่เนี่ย ก็บอกว่าเรื่องที่ลูกชายเล่าเกี่ยวกับพ่อ
ส่วนใหญ่ ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง แต่มีบางเรื่อง ที่แม่เองก็ไม่รู้
นี่นะคะ ส่วนพ่อ พ่อก็เป็นคนอายุเยอะที่อาจจะมีความดื้อ
อยากจะเอาชนะลูกชายบ้างนะคะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะเท่าที่คุยอะ
ฝั่งลูกชายเองก็เหมือนกับว่าต้องทนกับปัญหาที่พ่อสร้างมาหลายรอบ
ทนไม่ไหว ไม่อยากจะให้พ่ออยู่ในบ้าน
ประเด็นเรื่องเงินดาวบ้านที่แม่ช่วยดาวไปเกือบแสนเนี่ย
ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวผมคืนเงินให้แม่ทุกบาททุกสตางค์เลย
พอคืนแล้วแม่จะอยู่บ้านหรือไม่อยู่บ้านก็ได้
ลูกชายบอกแบบนี้นะเดี๋ยวผมคืนเงินดาวน์ให้แม่
แม่จะอยู่บ้านกับผมหรือไม่อยู่ก็ได้หรือแม่จะไปอยู่กับพ่อก็ได้

ใช่ เพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่
เจ้าหน้าที่พมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรับตัวคุณพ่อคุณแม่ไปดูแลให้ก่อน
ในเบื้องต้นดูแลให้ก่อนแต่ระยะยาวเดี๋ยวต้องหาข้อมูลเพิ่ม
ข้อมูลคนในครอบครัวเพิ่มว่าระยะยาวจะดำเนินการจะช่วยยังไงต่อไปได้บ้าง
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่เองบอกว่ามันก็เหมือนกับเป็นปัญหาสะสมในครอบครัวที่มีกันมานาน
ก็เลยฝากบอกมาว่าณตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ของพมบอกว่า
อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าใครถูกใครผิดพ่อแม่ลูกคนไหนดีไม่ดีอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา
เพราะเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่เราอาจจะไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าตั้งแต่เขาเด็กเขาอะไรมันมีปัญหาอะไรกันมา
อาจจะสะสมมานานเจ้าหน้าที่พมบอกว่าเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดูแลให้ก่อนในเบื้องต้น
ระยะยาวจะดูแลยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าตอนนี้ก็มีแค่คนในครอบครัวที่เขาจะรู้ดีที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เรื่องนี้เรื่องละเอียดอ่อนฮะก็เอาเป็นว่ามี ท่านที่เห็นความผิดปกติเกิดขึ้นแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้เรา
ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณข้อมูลจากเพื่อนบ้านด้วยนะ
ใช่เราก็ตรวจสอบให้แล้วฮะตรวจสอบให้ทั้งสองฝั่งว่าเออตกลงมันเป็นยังไงแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยดีที่สุดให้เจ้าหน้าที่เขาไปดูแลดีกว่า
นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ พ่อกับแม่เจ้าหน้าที่เขารับไปดูแลแล้วที่เหลือแล้วก็ว่ากันต่อไปนะครับ